คุณผู้ชมนึกภาพตามนะมีคนงานสองคน

แล้วเครนมันก็ยกกระเช้าขึ้นไปสูงเลยนะ

ปรากฏว่าพอเครนมันยกจนถึงจุดสูงสุดนะคะ
แขนเครนมันซุดตัวลงมา
คุณผู้ชมฟาดเข้ากับหลังคาโบสถ์อย่างแรงเลยมัน
เกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคือจังหวะที่ยกไปคุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหม

กึกแล้วก็โคร่มลงมาเลยอะ
เป็นวินาทีชีวิตของสองคนงานสองคนนี้จริงนะคะ
เพราะว่าทั้งสองคนมีสิทธิ์ร่วงลงมาจากกระเช้าได้

เพราะเขาจับกระเช้าเอาไว้แน่น
คือถ้าเขาหล่นลงมาจากกระเช้าเนี่ย

แต่นี่คือมันฟาดเข้าไปเต็มเลยกับหลังคาบ

กึกกึกกึกสามครั้ง
แล้วมันก็ซุดโครมลงมาเลยค่ะ

โอ้โห

วัดคลองกลางตำบลกบินอำเภอกบินบุรีนะคะ

จากแรงกระแทกก็เป็นรอยฟกช้ำที่แขนและขาค่ะ
พระมหาเดี่ยวสองสุธิจิตโต
เจ้าอาวาสวัดคลองกลางคนที่โพสต์คลิปนี้เนี่ย

ตอนเกิดเหตุคนงานใช้เครนยกแผ่นกระเบื้องไปมุงหลังคาโบสถ์
ระหว่างเครนที่กำลังยกขึ้นไปเนี่ย
พระสงฆ์ที่ยืนอยู่ด้านล่างก็ร่วมกันสวดมนต์ด้วยนะ
แต่พอสวดบทเจริญชัยมงคลคาถาหรือว่าบทชยันโตเท่านั้นแหละค่ะ

แล้วก็ค้างอยู่บนหลังคาโบสถนี่แหละค่ะ
ก็กำลังทำการยกหลังคาขึ้นในมุง
ทีนี้ก็กำลังจะขึ้นไป

แล้วก็เหมือนกับว่ามีบางอย่างเนี่ยได้ช่วยไว้ให้รอดพ้นจากอันตราย
ตอนฉุดเชนโตเนี่ยเชนโตรอบแรกเนี่ยสะดุด

แล้วก็มีเหตุคือสายสลิมดัง
ดังสามครั้ง ตึก ตึก ตึกก็หล่นเลย
ไปถามสองคนที่อยู่ในกระเช้ากันดีกว่านี่แหละค่ะ

พรมกัญญาวัยสี่สิบปีแล้วก็นายประพลเหล่าเพชรวัยยี่สิบหกปีเขาบอกว่า
จริงก่อนที่จะขึ้นกระเช้าไปมุงหลังคาเนี่ยมันเอกใจ
อะไรบางอย่างอยู่แล้วนะมันมีรางสังหรณ์แปลกอะค่ะแต่
กราบพระก่อนด้วยนะแต่อย่างที่บอกอะค่ะ
พอได้ยินเสียงเครนลั่นเนี่ยแขนมันก็ซุดลงมาเลย
เขาบอกเขาโชคดีจริงนะที่มันไปค้างอยู่ตรงหลังคาโบสถ์
มันเป็นจังหวะที่มีหลังคาโบสถ์มารับพอดี เขาบอกว่า
เครนมันไม่ตกลงไปด้านล่างเนี่ยอาจจะเป็นเพราะมีอะไรบางอย่าง
ผลักเครนเข้าหาหลังคาโบสถ์ก็เลยรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ก็ได้เขาว่าอย่างนั้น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
คิดว่าถ้าเรา เราไม่มั่นใจว่าสลิงที่กระตุกมาเนี่ย มันจะมีผลมันจะมันยังคงเหลืออีกเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็ safety ด้วยการกระโดดไปนู่นก่อนและให้เขากระเบื้องลงมา ลดน้ำหนักลงมา อืม อ่า
ถ้ามีปาฏิหาริย์ ผมก็ไม่รู้แต่มีความรู้สึกว่าเหมือน เหมือนมีอะไร ผลักให้ตะกร้าเนี่ยไปตกตรงนั้น อันนี้จริงแล้วมันควรจะตกมานี่
ก็ทำพิธีขอเข้ามา

ว่ามันมีปัญหามีชำรุดอะไรหรือเปล่า

มันรับน้ำหนักได้ตั้งสามร้อยกิโลกรัมไง